เรื่องนี้นะคะมีหนุ่มโคราชไปเที่ยวเมืองกาลแล้วก็ไปพักผ่อนล่องแพร่
ปรากฏว่าตกลงไปในแม่น้ำแล้วก็เสียชีวิตเลยประเด็นก็คือ
คงจะไปเข้าห้องน้ำที่แพร่ด้านหลังเป็นอีกแพร่หนึ่งที่มีการเชื่อมต่อกันเอาไว้ค่ะ
มันต้องเดินข้าม แล้วคงจะกระโดดข้ามข้ามไม่พ้นตกลงไปในแม่น้ำ อ้าว
คาดว่าจะเป็นแบบนั้น ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรี
พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ชีพมูลนิธิพิทักการร่วมกับนักประดาน้ำ
ปฏิบัติการใต้น้ำชนการไปค้นหานักท่องเที่ยวที่ตกแพร่จมน้ำนะคะ
นี่คือแม่น้ำแควน้อย ระดับน้ำลึกคือเจ็ดเมตรหาเป็นชั่วโมง
สุดท้ายเจอร่างของนายประยูนสวยกลางอายุสี่สิบเก้าค่ะ
เป็นชาวโคราชนะคะ ตกน้ำเนี่ยก็คือจมอยู่ใต้น้ำ
ห่างจากจุดที่ตกไปสักสิบห้าเมตรนำศพขึ้นมา
ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลพหนพลพยุหเสนา
ชนะสูตรพลิกศพนะคะก็คือเสียชีวิตจากการจมน้ำขาดอากาศหายใจ
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้นมันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
คือนายประยูนเนี่ยไปเที่ยวกับญาติกับเพื่อนนะคะ
เที่ยวเมืองกาลพักผ่อนล่องแพรกัน นายประยูนก็นั่งดื่มนั่งกินกับเพื่อน
ก็มีการแบบชักลากแพร่กันไปตามลำน้ำแควน้อยครับ
ก็พักค้างคืนกันจะมีท่าจอด นายประยูนลุกขึ้นไปบอกเพื่อนเพื่อนว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงไปห้องน้ำก่อนห้องน้ำมันอยู่ท้ายแพร่
เป็นการเชื่อมแพร่เอาไว้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ตกลงไปเลย อืม
ต่อหน้าต่อตาเพื่อนเพื่อนนะคะ เพื่อนเพื่อนพยายามจะตะโกนร้อง
นี่ค่ะแจ้งเด็กดูแลแพร่ให้แจ้งเจ้าหน้าที่แต่ช่วยไม่ทัน
การตายของนายประยูนเนี่ยค่ะญาติบอกว่าอยากรู้สาเหตุที่มันชัดน่ะ
ว่าตกแพร่ตกลงไปในแม่น้ำได้ยังไง ครับ
ที่โรงพยาบาลตำรวจและรอผลชนะสูตรอีกครั้งนะคะ
แต่เพื่อนที่อยู่บนแพร่ด้วยกันก็ให้ข้อมูลเอาไว้เบื้องต้นแบบนี้
คาดว่าไปเข้าห้องน้ำที่แผลด้านหลังกระโดดข้ามแล้วข้ามไม่พ้น
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่แพร่ที่เกิดเหตุเลย
เดี๋ยวเราไปดูหน่อยนะคะว่าแต่ละแพร่เขาดูแลอะไรกันยังไงบ้าง

เขาก็มีชูชีพมีห่วงยางเตรียมเอาไว้
จุดที่ผู้ตายตกน้ำลงไปเนี่ยแพร่อยู่ห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง
เจ้าของแพร่สมพงศ์ซึ่งเป็นนายกสมาคมชาวแพร่จังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าคือเขาต้องเว้นระยะห่างระหว่างแพร่ด้วยนะคะเป็นระยะห่างแบบนี้ครับ
ทำไมต้องเว้นแบบนี้เขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันมีสองกลุ่มไม่ได้มาด้วยกัน
อยู่คนละแพร่แล้วกระโดดข้ามไปข้ามมาทะเลาะกันป้องกันเหตุทะเลาะวิวาส
ก็เลยต้องเว้นระยะเอาไว้แบบนี้ ก็เลยคาดว่าผู้ตายอะ กระโดดข้าม

คือจังหวะที่ผู้ตายมาเขาอาจจะเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันก็เลยมีสองแพร่
ใช่แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแพร่ที่มันมีห้องน้ำแต่ไปเข้าห้องน้ำด้านหลัง

ใช่ค่ะอาจจะด้วยมืดด้วยอะไรด้วยแล้วพลัดตกลงไปนะคะ
เราในฐานะที่เป็นตัวแทนชาวเรือชาวแพร่นะ
เราก็เสียใจกันที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
เราต่อไปเราก็จะหาวิธีป้องกัน ที่จะไม่ให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
มีอะไรฝากถึงนักท่องเที่ยวที่กำลังจะมาไหมครับ
นักท่องเที่ยวนะคะมัน ครั้งนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริง
มันไม่ใช่ไอ้เนี่ยเราพูดแต่มันเป็นอุบัติเหตุจริงจริง
ไม่ได้ว่าความตั้งใจหรือว่าจะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้